ทีมกู้ภัยจอมขมังเวศ

คุณบอกว่าพกมีดหั่นผัก

ไม่ใช่ค่ะเขาไปปฏิบัติภารกิจของเขาค่ะ
กำจัดรังพึ่งให้ชาวบ้านค่ะคุณ
ไปค่ะที่บ้านเลขที่สองสามหกหมู่ที่สิบสองตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมาจากชาวบ้าน
ให้ส่งคนที่มีความชำนาญในด้านการตีพึ่งทำลายรังพึ่งหน่อย
มาช่วยหน่อยค่ะนำรังพึ่งที่มันอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้ออกไปที
เนื่องจากว่าเกรงว่าฝูงพึ่งมันจะบินมาต่อยคนในบ้านเดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บกันไปซะ
พอเดินทางมาถึงนะคะเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าหูคุณดูมีฝูงพึ่งบางส่วน
กำลังบินออกมาจากรูผนังข้างเสาบ้านด้วย
ด้านกู้ภัยจอมขมังเวศไม่รอช้านะคะรีบนำหม้อ
อุปกรณ์ที่เขาพกมาคือหม้อแล้วก็ไข่
คานเข้าไปใต้ถุนบ้านคุณเห็นไหมมีเทียนมีทูบมามีเทียนมาหมดเลย
เขาต้องทำการจุดทูบนะจุดทูบแล้วก็มีหม้อ
แล้วก็ทำการเอาทูบเป็นลมควันที่รังพึ่งก่อน
เพื่ออะไรเพื่อให้ควันของทูบมันมันเข้าไปแล้วทำให้พึ่งมันบินออกมา
มันเมาเมาควันแล้วก็ออกมาถูกต้องคล้ายกับไปรมควันนี่แหละ
จากนั้นก็เอามีดเฉือนเอารังพึ่งออกมาทีละชั้นทีละชั้น
ใส่อะไรคุณ ดู ใส่ ใส่หม้อต้มปลา ใส่ ใส่ หม้อ
หม้อแบบนี้จนหมดจนสำเร็จ
และขณะที่กำลังตีรังพึ่งเนี่ยคุณมันมีฝูงพึ่งบินไปรุมไต่ตามตัวตามใบหน้าเขา
มีชุดป้องกันอะไรเลยใช่แต่พอออกจากใต้ถุนบ้านมาก็พบว่าว่าโดนต่อย อ้าว สรุปว่ายังไงเนี่ย
โดนบ้างไม่ใช่ไม่โดน โดนต่อยเหมือนกันที่บริเวณใบหน้าเป็นตุ่มแดง
แต่พี่เขาก็ยิ้มอารมณ์ดีเพราะว่าเพราะว่า
ได้น้ำผึ้งไปกินตั้งหม้อนึงแน่
ใช่ไหม รู้ไหมทำไมต้องเอาหม้อกับมีดมา

ก็จะได้หั่นรังพึ่งแล้วก็เอากลับบ้าน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางศัยศาสตร์อะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้มีศัยศาสตร์อะไรหรอก

แล้วเอาทูบที่ทูบเอาไปไม่ได้ไหว้อะไร
เขาไปทำให้มันมีควันเพราะทูบมันมีควัน
คุณโปรยข่าวยังก็เป็นพวกจอมขมังเวทอะไรอย่างนี้เลย
เอ้า ก็เวลาจอมขมังเวท
เขาจะมีมีดหมอมีหม้อหม้อดินเผาและมีทูบ
อ่าใช่ เหมือนกันเลย เออ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลย แต่ว่าเอารังผึ้งกลับไป
พร้อมกับน้ำผึ้งอีกตั้งหม้อหนึ่ง สรุปว่า
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องความเชื่อศัยศาสต
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือพี่กู้ภัยเขามากำจัดรังพึ่งให้เฉย

แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่โดนพึ่งต่อยเพราะมีวิชาอะไร

นำอย่าอย่าทำตาม

ให้เจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญเขาอาจจะชินแล้ว
มีการทำยังไงไล่พึ่งออกไปก่อนไหมอะไรอย่างนี้